กำลังดูคลิปนี้อยู่เขาแชร์กันเยอะมากเลยนะ

เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ประกาศในห้างสรรพสินค้า ค่ะ
คนมักจะชอบนิยมมาเรียนแบบ
วดดิ้งหรือว่าเรียนแบบคำพูดกัน
คลิปนี้คนชื่นชอบมากให้คุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันก่อน

Line. Don't forget เกิบ Don't forget บังคลาม Don't forget แก่นข้าวโพด Thank you. Don't forget girl แรกๆสำเนียงเป็นฝรั่งอยู่นะ
หลังๆก็เป็นท้องถิ่นว่าวอีสานนี่
คลิปนี้มาจากเจ้าของเฟซบุ๊คที่บอกไปนะคะ

ทำเสียงเรียนแบบเสียงประกาศบนเครื่องบิน

อย่างที่บอกว่าประโยคเด็ดอยู่ที่ประโยคสุดท้าย
ก็คืออย่าลืมรองเท้าอย่าลืมข้าวหลาม

และที่เห็นถือใดเป่าผมสีชมพูเนี่ย

คือเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่กำลังบินอยู่

ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ว่าหลายคนฟังทันหรือเปล่า
สำหรับชื่อสายการบินของคุณเคที่

สายการบินที่ให้นกบินนำสโลแกนก็คือ
ให้บริการอย่างอบอุ่นจนถึงร้อนอบอ้าว
บินกับเราสิคะ บินดีบินขี้ทุกเส้นทาง

มีกัปตันขับเครื่องบินชื่อกัปตันสมหมาย
และแอร์โฮสเตสสุดสวยอย่างแอร์เค
ยินดีให้บริการผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
ตามไปขึ้นสายการบินนกแต้แอร์ไลน์
สายการบินที่ให้นกบินนำกันได้ที่
มีคลิปฮาอีกหลายคลิปให้ได้ชมกัน
ใช่คนพูดถึงกันเยอะ จริง เนี่ยกำลังแอบเข้าไปดู

คนที่จะทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีความพยายาม
ก็ต้องจำคำพูดของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินให้ได้ให้เป๊ะ

ออก ข่าว ออก มาตรการ ว่า นับตัเขาเป็น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินต้องมี ผ้าพันคอแบบนี้
แล้วเขาก็มีเสียงใดเป่าผมเป่าให้เป็นแบบบรรยากาศบนเครื่องบินด้วย

นี่ล่าสุดมีโปรด้วย ขออภัยนะเขาเขียนอย่างนี้จริงๆ
โปรผัวใหม่ นกแต้แต้แอร์ไลน์ ค่ะ
ฟรีน้ำหนักสัมภาระ ห้าสิบ กิโลกรัม เพื่อใช้สำหรับขนของหนีตามกัน
โดยพิมพ์คำว่าโปรผัวใหม่ค่ะ รับรหัสสัมภาระ

ใช่นี่แหละความคิดสร้างสรรค์สนุก
ก็นำมาเล่าให้ฟังเช้าวันนี้นะคะ